มาถึงเรื่องที่หลายคนกำลังพยายามจะอุทธรณ์อยู่ในเว็บเราไม่ทิ้งกัน
วันนี้วันแรกที่เขาเปิดให้อุทธรณ์

ก็คือเป็นการเข้าไปคลิกในปุ่มทบทวนสิทธิ์นะฮะ
คนที่ลงไปแล้วก็ลงไปแล้วก็มีคนลงได้
แต่คนบางส่วนเนี่ยระบบที่ลงตั้งแต่แรกยังขึ้นอยู่ว่ารอตรวจสอบคุณสมบัติอยู่

ยังรออยู่ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้

ทวนก็ยังทบทวนไม่ได้เพราะว่าอันเดิมมันยังไม่แจ้งมาว่าได้หรือไม่ได้
ทำให้มีคนบางส่วนบุกไปถึงกระทรวงการคลัง
รัฐบาลช่วยหน่อยเถอะ

มันเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังมันก็หลอกอีก มันบอกว่าไป
ชาชนไม่ถูกต้องผมถามว่าบัตรประชาชนน่ะ
ใบเดียวกันน่ะเขาไม่ผมก็เอาเอง เรียกเรียก
เป็นเรื่องมึงมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังได้แต่แต่เวลากูจะรับเงินเยียวยามึงบอกว่าบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง กูขับแท็กซี่ไปสิบสองปี เออ

คือลงไปแล้วระบบแจ้งกลับมาว่า
ข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
เขาก็อยากจะบอกว่ามันไม่ถูกต้องยังไงก็

ขับแท็กซี่มาสิบสองปีมันไม่ถูกยังไง

แต่เข้าไม่ได้เพราะว่าเขาปิดรั้วเอาไว้นะฮะ

เดินทางไปเช่นเดียวกับพี่คนเมื่อสักครู่
ไปที่กระทรวงการคลังติดตามเรื่องของเงิน ห้าพัน บาท
เป็นกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ผ่านตั้งแต่ต้น
ระบบแจ้งว่าข้อมูลบัตรไม่ถูกต้อง

คนกลุ่มนี้ลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ต
ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลย

แต่ระบบขึ้นว่ารอการตรวจสอบอยู่

ยังไม่มีคำตอบกลับมาว่าได้หรือไม่ได้

ทั้งสองกลุ่มรวมตัวกันที่นี่ประมาณสามชั่วโมง
ก่อนจะยื่นหนังสือผ่านตัวแทนของสำนักรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง

ส่วนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันดอตคอม
วันนี้ก็เปิดให้ประชาชนเข้าไป
เขาเรียกว่าทบทวนสิทธิ์หรือว่าอุทธรณ์
สำหรับคนที่ถูกปฏิเสธในในช่วงแรกที่แบบปัดตกไป

ก็ส่งประวัติเพิ่มเติมเพื่อทบทวนสิทธิ์วันนี้วันแรก

นายสมคิตจิรานันตรัฐที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ดูแลระบบลงทะเบียนเว็บไซต์
เพื่ออุทธรณ์แล้วสามแสนกว่าคน นะฮะ